ที่เป็นสายเส้นซูดอย่างบะหมี่อย่างนี้ดิฉันขอแนะนำ
มีบะหมี่ยักษ์มานำเสนอการันตีความอร่อยอร่อยยาวนานถึงสามสิบปีแล้วจ้า
ตามมาที่นี่เลยร้านนายพลบะหมี่เกี้ยวหมูแดงกมสิบ
ตำบลพลูตาหลวงอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
น้องใบตองดูบะหมี่เขา
ยักษ์ไหมล่ะยักษ์จริงนะคะ
และที่บอกว่าตำนานความอร่อยเพราะว่าเขาเปิดมากว่าสามสิบปีแล้วนะ
จากรุ่นสู่รุ่นเลยแต่เดิมเนี่ยร้านอยู่ที่บริเวณกม.
แต่ว่าตรงนั้นเนี่ยมีการทำถนนเขาก็เลยย้ายร้านแล้วนะคะ
เข้ามาอยู่ในปั๊มน้ำมันตรงนี้ก่อนถึงกมสิบนิดหนึ่ง

ค่ะสะดวกมากเพราะมันมีที่นุ่งที่นั่งไงอยู่ในปั๊ม

คุณอัธพลจำลองเจ้าของร้านเขาบอกว่า
ที่ร้านเนี่ยจะขายบะหมี่เกี้ยวข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบ
ข้าวนับเป็ดข้าวเป็ดกรอบเล้งแซ่บและอีกหลากหลายเมนู
ซึ่งแต่ละเมนูนี้เป็นสูตรของครอบครัวนะคะ
ตั้งแต่หมูน้ำซุปหมูแดงอะไรต่าง
คือเขาพยายามพัฒนาเมนูให้มันรองรับลูกค้าให้มันมากขึ้นด้วย
แล้วคุณดูนี่ โอ้โหดูเส้นดูเส้นบะหมี่ของเขา

สำหรับเมนูพิเศษที่ลูกค้านิยมสั่งมากที่สุดก็คือ
ชุดพลทหาร
ประกอบไปด้วยบะหมี่ลวกสามก้อน
เล้งแซ่บเล็กหมูแดงหมูกรอบเป็ดย่างสับและน้ำซุป
ในราคาสองร้อยยี่สิบบาท

นี่ไงเห็นไหมนี่คือชุดพลทหารนะชื่อเขานะ
ก็จะมาเป็นชุดใหญ่แบบนี้เลยนะคะ
จริงก็ถ้าเกิดใครทานน้อยเขาก็มี
เมนูเล็กอย่างนี้ก็มีไม่ต้องตกออกตกใจ

ลองไปชิมกันได้ร้านบะหมี่นายพลเกี้ยวหมูแดงกมสิบ
ร้านเปิดตั้งแต่เวลาสี่โมงเย็นจนถึงสี่ทุ่มนะคะ
หรือว่าเขาบอกเดี๋ยวนี้มีการสั่งผ่านแอปพลิเคชันแล้วนะ
ลองดูกันได้นะคะเสิร์ฟความอร่อยกันถึงบ้านเลยจ้า
จ้า อเด็ดอร่อยแบบนี้ก็ไปต่อ